งูก็ยังอยู่งูก็ยังชุกงูก็ยังชุมงูก็ยังเข้าบ้านเรือนคนอยู่
ทำไมงูถึงเข้าบ้านคนบ่อยช่วงนี้คุณ
ไม่รู้เหมือนกันมันคงจะหลบร้อน
เออหรือว่ามันหนีร้อนมาพึ่งเย็นหรือเปล่า

ช่วยกันไล่จับงูหน่อยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
มาแล้วเจ้าหน้าที่กู้ภัยมาแล้วนะคะ
ไปกันที่บ้านเลขที่ สองหกแปด หมู่ แปด ตำบลบ้านนา อำเภอศรีนครินทร์ จังหวัดพัทลุง
นี่คุณเห็นไหมเจ้าหน้าที่กู้ภัยเขาด้อมมองก้มเงยอยู่

โอ้โหดูตัวใหญ่เหมือนกันนะ
คือคุณพี่เขาได้รับแจ้งจากเจ้าของบ้านว่ามีงูพิษขนาดใหญ่บุกเข้ามาในบ้าน
ขู่จะคำรามแล้วก็จะกัดแมวของเขาคือจะไปเขมือบแมวหรือเปล่า
เจ้าของบ้านชื่อว่าคุณเอกชัยแสงแก้วนะเขาเล่าถึงวินาทีที่เขาเจอเจ้างูยักษ์ตัวเนี้ย
เขาบอกว่าตอนที่เขาเห็นเขากำลังนั่งกินข้าวอยู่
กินข้าวชิวอยู่หลังบ้าน
แล้วก็เอ๊ะแมวที่อยู่ในบ้านเนี่ยทำไมท่าทางมันดูตื่นตกใจ
เหมือนมันเห็นอะไรบางอย่างแล้วมันก็วิ่งมาทางเจ้าของบ้าน
วิ่งมาทางคุณพี่เอกชัยเนี่ยเหมือนจะมาบอกอะไร
ก็เลยเอ๊ะเอกใจว่าแมวมันวิ่งเหมือนหนีอะไรมา
พร้อมกับรู้สึกเหมือนได้ยินเสียงแปลกคุณ
ได้ยินเสียงอะไรแปลกแบบฟึดฟึดฟึดอะ
ฟึดฟึดฟึด ฟูฟูฟ่อฟ่อ มันแบบ
ก็ตัดสินใจเดินไปดูหน่อยซิเห็นประจวบกับแมวมันหนีอะไรมานะ
เท่านั้นแหละคุณพอเดินตามเสียงไปโอ้โห
สิ่งที่อยู่ตรงหน้ามันคือ

งูตัวอย่างใหญ่อะคุณ

นี่ดูดูขนาดลำตัวของมันจะไม่ให้ตกอกตกใจได้ยังไง
รีบตั้งสติแล้วแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะคะจะได้มาช่วยกันจับงูหน่อย
งูอะไรใหญ่ขนาดนี้อ้าวจากการตรวจสอบก็พบว่า
งูมีพิษตัวนี้เนี่ยเป็นงูจงอ่าง
งูจงอางตัวใหญ่สี่เมตรอะค่ะยาวสี่เมตรอะ
เจ้าหน้าที่เขาก็เนี่ยด้อมมองหาอยู่ว่ามันไปหลบซ่อนอยู่ตรงไหน
สุดท้ายก็นำอุปกรณ์เข้าจับงูด้วยความชำนาญ
ใหญ่มากคือหัวงูใหญ่กว่ามือคุณพี่เสื้อขาวท่านนี้แล้วอะ นั่นน่ะดิ
ต้องบอกว่าใช้เวลาพอสมควรนะแต่ว่าไม่นานมาก
ก็สามารถจับเจ้างูตัวนี้ได้นะคะเบื้องต้นเจ้าหน้าที่เขาสันนิษฐานบอกว่า
สาเหตุที่งูจงอางเข้ามาในบ้านเนี่ยเป็นเพราะว่า
ช่วงนี้หน้าร้อนแล้วงูอยู่ในช่วงที่ผสมพันธุ์ค่ะ
ก็จะทำให้งูมันจะลงจากป่ามาแล้วก็มาเพ่นผ้าน
ตามบ้านเรือนของประชาชนที่อยู่ใกล้ชิดริมป่าละม้อ
หรือว่าบ้านที่อยู่ริมน้ำอะไรแบบเนี้ยอ้าวนี่เรียกได้ว่า
ไม่ได้เจตนาจะลงมาจากเขานะคะแต่เจตนามาหาเรา
ว่า ไม่ได้เจตนา หนูไม่ได้คิดสั้น อย่าถือสาหนูเลยเรื่องแค่นั้นขอกลับไปหาแฟนหนูก่อนนะ
โอ้โห ดูดิ ผมรู้แล้วดูจากท่าทางของมัน นะ ค่ะ
โดนจับแล้วมันทำไงด้วย อันแอะแล้วก็แอะ ทำยังไง มันยิ้มสู้
แสดงว่าอะไรรู้ไหม มันร้อนร้อนจนลิ้นห้อยเลย แสดงว่า อ๋อ
มันก็เลยแห่ ลิ้นเป็นฝ้าด้วย
น่าเกลียดจังเลย น่าเกลียดเนอะใช่หมายถึงงูคุณ
อย่าไปกินไก่เขารู้ไหม หลังไม่ค่อยกินแล้ว
กลัวเป็นเกา ดีแล้วคุณผู้ชมแต่ถ้าเกิดว่าใครเจองูแบบนี้
อย่างที่บอกช่วงนี้งูมันจะลงมาจากในป่า
เพราะว่ามันเป็นฤดูผสมพันธุ์แล้วก็ช่วงหน้าร้อนด้วย
มันร้อนมันอาจจะมีไฟปงไฟป่าอะไรแบบนี้
มันก็เลยหนีมาเพราะฉะนั้นระแวดระวังภัยกันให้ดีนะจ๊ะ
สิ่งหนึ่งที่ทำได้เลยนะจัดระเบียบบ้านอย่าให้รกนะครับคุณผู้ชมครับ